บอกเลยนะคะว่าใครที่สนใจการทำการเกษตรพลาดไม่ได้ค่ะ

เห็นไหมเป็นโรงเรือนที่มีระเบียบเรียบร้อยมาก
เจ้าของก็คือคุณทรงเกียรติสว่างแจ้งหรือครูอีทค่ะ
ครูอีทเนี่ยได้ทำการเกษตรไร่นาสวนผสมแบบปลอดสารพิษ
เขาตั้งชื่อให้ด้วยนะนี่เล้าไก่อารมณ์ดี
เป็นไก่อารมณ์ดี มีความสุขกันทั้งไก่กันทั้งคนนี่แหละ ใช่ ครับ
แล้วที่บอกว่าเป็นไร่นาสวนผสมแบบปลอดสารพิษ
ก็เห็นแล้วใช่ไหมว่ามีทั้งปลูกผักมีทั้งเลี้ยงไก่ด้วย
พื้นที่ที่ใช้ในการทำสวนแห่งนี้คือห้าสิบเอ็ดไร่
จะมีการเพาะปลูกข้าวอินซีผักสลัดปลอดสารพิษ
มีไม้ประดับผลไม้ การขุดสระเลี้ยงปลา
เลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีนะคะแล้วยังนำผลไม้อย่างเช่นกล้วย
มาแปรรูปขายเป็นกล้วยตาก พลังงานแสง อาทิตย์ด้วยเห็นไหมเห็น ตู้ตู้ ตาก กล้วย เอ อเนี่ย ที่ใช้ขายอะฮะแล้ว ก็ มีผักอินทรีย์นะครับ แปลงนาเราก็เป็นอินพลังงานแสง อาทิตย์
แล้วก็ทำเป็นแผนผังอย่างดี ดูง่ายเข้าใจง่าย นอกจากนี้ยังมีบ่อน้ำประมาณเก้าไร่นะคะ เออ นี่นี่นี่ ครับ โอ้มีพูลวิลล่า ไม่ไม่ใช่บ่อน้ำนี่ เออพูลวิลล่าเป็นบ่อน้ำสามบ่อที่อยู่ในพื้นที่
แล้วก็จะเอาน้ำนี่แหละมาทำการเกษตร

ไม่ให้มีการปนเปื้อนไม่ให้น้ำจากภายนอกไหลเข้ามา
รวมทั้ง ปลาใน สระเนี่ย ก็จะ ไม่ได้รับสารเคมี ด้วย นะคะ แปลงนาเราก็เป็นอินทรีย์นะครับเป็น เป็น เป็นเป็น แปลงนา อินทรีย์นี้สิบ
โดยภายในบ่อจะมีปลาหลากหลายเลยอย่างเช่นปลาที่ตกใจ

โอ้โหตกใจนึกว่าปลาดุกอุ๊ย

กลัวจะหลับกันซะก่อนเออปลากระโฮเขาเลี้ยงไว้ขายกิโลกรัมละเจ็ดสิบถึงร้อยบาท
แล้วยังมีปลานิน แล้วก็ปลาปลาตะเพียนอีกด้วยปลานิน
เขาบอกว่าเลี้ยงเอาไว้นะไม่ได้ขายเพราะว่าเลี้ยงเอาไว้กินในครัวเรือน
แค่นี้คุณผู้ชมสวนผสมนี้เขามีมากมาย
ยังมีการปลูกต้นกล้ามปูเอาไว้
ต้นกล้ามปูเนี่ยใบมันร่วงปุ๊บเขาทำไงต่อ
กวาดกวาดเก็บใส่กระสอบเอาไปขาย
ได้ครั้งหนึ่งสี่ร้อยถึงห้าร้อยกระสอบนะคะ
หวีใบก้ามปูไงนะเขาขายกันหมูมากมายแล้วก็นิยมกันด้วย
ส่วนสิ่งที่เหลือ จากในแปลงนานะคะอย่างเช่นฟางข้าว อะไร
เขาก็จะนำมาคลุมดินเอาไปคลุมดินตรงแปลงผัก
ช่วยเป็นการป้องกันน้ำระเหยใช่ไหม
ยิ่งหน้าร้อนแบบนี้ ต้องมีการคลุมดินไว้หน่อย โอ้ใช่เอ
เวลารดน้ำมันจะได้กักเก็บความชื้น
เรียกว่าทุกอย่างที่เป็นของเหลือของเศษ
เขาจะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทางการเกษตรแบบไม่มีการสูญเสีย
ใครสนใจที่จะศึกษาหาความรู้เรื่องการทำการเกษตรแบบไร่นาสวนผสมนี้นะคะ

อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีได้เลยจ้า

นะคะ ใจดีนะสร้างสร้างอาชีพให้กับคนอื่นด้วยนะคะ